คุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
และคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
จากหลักทรัพย์บัวหลวงจะมาวิเคราะห์ภาพรวมของการลงทุนในสัปดาห์นี้ให้ฟังครับ

สวัสดีครับคุณก๊อฟและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ก็สัปดาห์นี้เริ่มต้นสัปดาห์วันนี้โอ้โหรู้สึกหนาวๆนะพี่นิด

หลายคนอยู่ในตลาดหุ้นบอกว่าเอ๊ะเหมือนอยู่ดอย

วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารการลงทุนนะครับ

ครับผม ก็เป็นที่ค่อนข้างแน่นอนแล้วว่า
ก็จะหมดวาระในปีหน้าในเดือนกุมภานะครับ
แล้วก็ได้ตัวเฟดประธานเฟดคนใหม่นะครับก็คือคุณพาวเวลอย่างที่เราเคยคุยกัน

ก็คาดว่าคุณพาเวลเองเนี่ยนะครับนโยบายต่างๆเนี่ยก็คงจะคล้ายๆกับคุณเจเน็ตเยเลน
ถูกไหมฮะเพราะว่าเขาบอกว่าในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับครับ
ในเรื่องของการโหวตการอะไรเนี่ยโอ้โหแทบจะเหมือนกันเลย
ใช่ใช่เหมือนเรียกว่าทำงานด้วยกันมาแล้วก็แนวความคิดเนี่ย ไปในทางเดียวกัน อืม
ไปในทางเดียวกันเขาเรียกว่าสายเดี่ยวใช่ไหม อ่าใส่เอ้ย

อ่านะครับเพราะงั้นเองเนี่ยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็คงจะแบบว่าไร้รอยต่อ
ใช่ใช่ก็ ทำให้ ตลาดดูเหมือนจะ smooth นะไปในทิศทางเดียวกัน
นักลงทุนเนี่ยในตลาดไม่ต้องตกอกตกใจ
ไม่ต้องกังวลนะว่าโอ้โหเดี๋ยวถ้าเอาอีกท่านหนึ่งเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเชิงรุกใช่

ใช่ ชอบแบบค่อยเป็นค่อยไปคาดการณ์ได้นะครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าดูในเชิงของนโยบาย ครับ
ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยการประชุมล่าสุด ของเฟดออกมาก็คือคงอัตราดอกเบี้ย อืมคงอัตราดอกเบี้ยไว้
ใช่ครับแล้วก็คงจะไปขึ้น อัตราดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายกันในเดือนธันวาคมปีนี้นะครับ อืม
ส่งท้ายเจ๊เยเล่นหน่อย

ปีหน้า ก็ว่ากันอีกทีนึง อืม
ใช่ เขาว่ายัง ไงเขาว่ากันยังไง แล้ว ปีหน้า เออโอ้โหหลาย
หลายคนก็บอกว่าปีหน้าก็คงต้องขึ้นแหละนะครับ
แต่ว่าความถี่ของการขึ้นจะเป็นในลักษณะยังไง
หลายคนบอกว่าจะสองครั้งหรือจะสามครั้ง

ต้นปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็เวลาเราดูในส่วนของสำรวจ ครับ

ที่มองกันเนี่ยโอ้โหต้นปีนี้ก็บอกว่าอเมริกาเนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยสามครั้ง

ที่ผ่านมานะครับก็ถ้าอีกสิ้นปีนี่อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสองครั้ง ใช่
ซึ่งแล้วตรงนี้เนี่ยนโยบายตรงนี้ก็จะเหมือนว่าบ้านเรานะครับ
ก็จะมีคณะกรรมการนโยบายเรื่องเศรษฐกิจการเงิน

ก็จะมีการประชุมในสัปดาห์นี้นะครับ
วันที่ แปด พฤศจิกา ทิศทาง อืม

เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตัวเลขของเราเนี่ย ครับ
มันมีการฟื้นตัว นะ อื
เราเห็นการจับจ่ายใช้สอย

แต่เขาบอกว่ามันติดตรงที่ว่าการฟื้นตัวเนี่ย
อาจจะยังเรียกว่าไม่กระจาย
ยังเป็นกระจุกอยู่ในบาง sector นั่นเอง
นะ บางกลุ่มบางธุรกิจในบางกลุ่มบาง ธุรกิจนะครับ
แล้วก็ถ้าดูในแง่ของขนาดของธุรกิจ
ครับ ก็กลายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ย

ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีนะยังส่ง
อาจจะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันหลายครั้ง

ระบบการทำงาน เงินทุน อืม
กับเศรษฐกิจในประเทศมากกว่า
ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติส่งออกฟื้น

เพราะว่าส่งออกแน่นอนคนที่ทำการส่งออกหลักก็น่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่

พูดถึงเศรษฐกิจในประเทศไทยตอนนี้พี่นิดครับ
เริ่มมีข่าวว่าเราจะมีในเรื่องของการกระตุ้น การบริโภคภายในประเทศนะ

เห็นมีข่าวว่าปลายปีจะเกิดช็อปช่วยชาติซีรีส์สาม
ม เอออันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหมีผลนะ

เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่รัฐบาลเริ่มใช้มาตรการนี้เนี่ย

ใครที่ช้อปปิ้งใครที่ใช้เงินเกี่ยวกับภาคการท่องเที่ยว

สามารถเอาใบนี้ไปลดหย่อนภาษีได้
โอ้อย่างนี้ก็ดีสิก็ทำให้คนใช้จ่ายกันมากขึ้น

แต่ว่าเรื่องนโยบายนี้ก็ยังไม่ยังไม่แน่นอนนะ

ถ้าประกาศเนี่ยเขาคงจะไม่ประกาศเนิ่นๆน่ะ

กลัวว่าเดี๋ยวประกาศไปแทนที่จะใช้จ่ายปกติ
อั้นไปจ่ายปลายปีอย่างเดียวไง ใช่
ใช่นะครับ ก็อันนี้เนี่ย
สิ่งที่เราเห็นรัฐบาลโปรยมาช่วงแรก
ก็คือว่าในเรื่องของการหักลดภาษีเนี่ย
อาจจะมีแบ่งเป็นโซนจังหวัดใช่ไหม อ่าใช่

ถ้าจังหวัดที่แบบว่าไกลๆหน่อยก็อาจจะได้เยอะหน่อยอะไร
ใช่เพราะว่าเรียกว่าอยากให้คนไทยเนี่ย

ไปเที่ยวนะครับไปแล้วก็เม็ดเงินก็จะได้กระจายทั่วถึงไง

เบื้องต้นนี้คาดว่าน่าจะเม็ดเงินคงจะประมาณเท่าเดิมคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

แต่ว่าอาจจะขยายระยะเวลาเป็น สอง สัปดาห์ใช่ไหมฮะ อืม
ปีก่อนนี่เราจะได้แค่ประมาณสัปดาห์สุดท้ายของของก่อนสิ้นปี ใช่
กลุ่มที่ว่าน่าจะได้ประโยชน์พินิษในการที่นโยบายนี้แน่นอน
ก็คงจะต้องเป็นกลุ่มค้าปลีกถูกไหมฮะพี่นิด ใช่

กลุ่มนี้มีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นไหมครับพี่นิดครับ
ก็เรียกว่ามีความน่าสนใจต่อเนื่อง นะครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูเนี่ย
ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มที่เกี่ยวกับการบริโภคประเทศไทยเนี่ย

ซบเศร้านะกำลังซื้อคนในประเทศยังไม่ค่อยฟื้นดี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
แน่นอนเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดอะ
ยังไงเราก็ต้องใช้จ่ายนะ

ในเรื่องของไปแวะซื้อที่นู่นที่นี่ซื้อของซื้อของ

ถ้าเราเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วเนี่ย
อย่าลืมแวะซื้อข้าวของเนี่ยตามร้านช็อปในตลาด เล็กๆด้วย อ๋อ

เออไม่ใช่ว่าไปเดินกันแบบห้างในเงียงห้างแย่งเดียวนะ
จะได้ให้ทั่วถึงเศรษฐกิจบ้านเราจะได้เติบโตกันอย่างค่อนข้างที่จะมีเสถียรภาพ

ดีด้วยกันนะครับ และอีกส่วนหนึ่งพี่นิดก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยวต่อเนื่องเลย

ของ tax refund ของนักท่องเที่ยวต่างชาติ อันนี้จะมีผลทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาไหมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการทำ tax refund เนี่ยก็ต้องไปที่สนาม ใช่เลย
บินถูกไหม ตอนนี้เขาบอกว่าจะให้ร้านค้านะห้างสรรพสินค้าเนี่ยปุ๊บขายปุ๊บแล้วก็ขึ้นไป refund ได้เลย ใช่ครับ

ก็ดีนะ ผมว่าก็สะดวกนะ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราช็อปเสร็จปุ๊บ

ใช้อีกเพราะว่าเขาบอกจะให้ refund เป็นเงินสด
ฟันไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อไหร่จะหมดอะเนี่ย

นโยบายที่เขาเรียกว่าให้เงินยิ่งหมุน

แทนที่จะว่าจะไปคืนกันที่สนามบิน
แล้วก็ไปซื้อของปลายทางที่สนามบิน
เอามาให้มันลงอยู่ในนั่นเลย ระหว่างเที่ยวระหว่างอืม

และสุดท้ายพี่นิดตอนนี้เนี่ยคือตลาดเนี่ยอยู่แถวๆพันเจ็ดแล้วต่างชาติก็ยังรินขายอยู่นะ

เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ยังขายอยู่ สองพัน กว่าล้าน

ตอนนี้เนี่ยต่างชาติเองเนี่ยเอ๊ะปลายปีเขาบอกว่ากำไรขึ้นมาแล้วเนี่ยตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้ารวมค่าเงินด้วยนะ

ก็มันก็เป็นแรงจูงใจนะ

เพราะว่าอัตราผลตอบแทนระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย
ครับมันก็เป็นระดับที่หลายคนมองในเรื่องของการขายทำกำไร

แล้วก็ในส่วนของนักลงทุนต่างประเทศเองเนี่ยอย่าลืม ว่าเขาต้องมีเรื่องของระบบภาษี อืม อ่

เพราะว่าการลงทุนในตลาดหุ้นเขาเนี่ยหลายประเทศเนี่ยเขาเอาไปคิดในเรื่องของภาษีด้วย

แต่หลายประเทศในเอเชียรวมถึงประเทศไทยเนี่ย

กำไรจากการลงทุนในตลาดหุ้น

นะครับแต่ว่าในเรื่องของอัตราเงินปันผล

เงินปันผลเนี่ยบางบริษัทได้รับยกเว้น

เพราะงั้นต่างชาติที่เข้ามาก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ปลายปีเขาอาจจะต้องมีการทำเรื่องบัญชีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ

ก็จะได้ข้อมูลข่าวสารได้ก่อนลงทุนอย่างนี้นะครับ

ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ นอกจากได้ข้อมูลข่าวสารก็ยังสามารถทำเงินทำกำไรจากการลงทุนเข้ากระเป๋าของคุณผู้ชมได้อีกด้วยนะครับ